เอาล่ะช่วงนี้เราจะไปขีดเส้นใต้เมืองไทย

เมื่อเช้าไปจัดรายการไทยรัฐเลือกตั้ง หกสอง
อยู่ที่อาคารกีฬาเวท๒
แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่หน้าจอกับคุณผู้ชมนะครับ
ซึ่งภาพรวมการเลือกตั้งขณะนี้จาก หนึ่งร้อยหก พักการเมือง
มีเพียงสี่สิบเอ็ดพักที่สามารถส่งผู้สมัครสอสอได้
และพักการเมืองจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับ

กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ

ขอสรุปภาพรวมอีกทีหนึ่ง

คุณบุ๊กบอกว่าคึกคักแต่เงียบ

แต่ว่าปีนี้ไม่มีกลองยาว

กระบวนการแห่โหฮิ้วไม่มี

บรรยากาศอย่างนี้น่าจะเปิดเพลงพญาโศก

เป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลองคนโหฮิ้วดีใจที่ได้มีการเลือกตั้ง
แต่เมื่อกกตกำหนดว่าห้ามอ้าวทุกฝ่ายก็มากันเงียบ
เพิ่งจะตอนหลังนี่แหละครับที่มีเสียงชายโยโฮฮิ้วดังขึ้นมาหน่อย
เช้านี้เงียบน่ากลัวฮะ
การจับฉลากเลือกตั้งคราวนี้การจับฉลากเบอร์คราวนี้ต่างกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ทุกครั้งเนี่ยแต่ละพักเขาก็ให้หัวหน้าพักหรือเลขาตกลงกันว่าใครจะเป็นคนจับ
แล้วก่อนจะจับเนี่ยมีพิธีบนบานสารกล่าวไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเยอะแยะครับ
ขอให้จับได้เบอร์เลขเบอร์เดียวจำง่าย ให้จับได้เบอร์สวยๆชาวบ้านจำง่ายๆ
เพราะอะไรฮะเพราะเบอร์ที่หัวหน้าพักเลขาพักจับได้เนี่ย
ลูกพักทั่วประเทศทุกเขตใช้เบอร์เดียวกันหมด
ถ้าไปจับเบอร์ที่จำยากก็จำยากกันไปหมด
จับเบอร์สวยจำง่ายก็จำง่ายกันไปหมด
แต่ปีนี้ทุกเขตจับกันเองหมด เพราะอะไรฮะ
กรกตเนี่ยเขาออกระเบียบมาเพราะคนร่างรัฐมนูลเขาบอกว่า
เฮ้ย ถ้าจับเบอร์ไหนขึ้นมาแล้วใช้เบอร์เดียวกันหมด
พักใหญ่เนี่ยได้เปรียบเพราะพักใหญ่ๆเอาชื่อพักและเอาเบอร์ไปโฆษณา
หนังสือพิมพ์แล้วไปขึ้นป้ายใหญ่ริมทางคนก็จำง่าย
พักเล็กไม่มีเงินโฆษณา คนจำไม่ได้ว่าพักอะไร
ฉะนั้นอย่ากันนั้นเลย จับคละกันให้หมด
นี่ก็เป็นความแปลกที่ที่ทำให้แต่ละพรรคการเมืองหาเสียงกันเวียนหัวล่ะครับ
เวลาไปบอกชาวบ้านว่า ผมอยู่พักไหนชาวบ้านก็ต้องจำกันดีๆนะครับ
เพราะว่าไม่งั้นแล้วเข้าไปกาผิดกาถูกกาผิดไปสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ย
เท่ากับสอสอหายไปสองคนนะ ถ้าดูตามจำนวนเนี่ย
ฉะนั้นต้องระวัง แล้วสิ่งที่ ต้องตั้งข้อสังเกตคราวนี้
อ้าวพรรคที่ เรียกว่าเป็นพรรคพี่พรรคน้องกันเนี่ยเมื่อเช้าไปดู
เอ๊ะ เพื่อไทยส่งสิบเอ็ดเขตอะสิบสองเขต ไทยรักษาชาติ ส่งยี่สิบแปดเขต
เอาเขาตกลงกันครับ ว่าพื้นที่เดิมของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เขตไหนที่เพื่อไทยเคยได้สอสอ ส่งไป ไทยรักษาชาติไม่ไม่ส่งสู้
แต่ถ้าเขตไหน อดีตสอสอเป็นพักอื่น เพื่อไทยไม่ส่ง
ไทยรักษาชาติส่ง อ้าวก็เลยไทยรักษาชาติส่งยี่สิบแปดเขต
จากสามสิบเขตอ่า ยี่สิบสองเขต จากสามสิบเขต เพื่อไทยก็สิบสองเขตอ่าอันนี้ก็เขาก็ตกลงกันได้
สิ่งที่จะต้องระมัดระวังกันอย่างยิ่งก็คือ
ข้อกำหนดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ
เงื่อนไขกฎเกณฑ์กติกาต่างของพรบพักการเมือง
ทำไมถึงถึงสมัครมีพักตั้งร้อยหกพัก
แล้วสามารถสมัครได้แค่สี่สิบเอ็ดพัก
เพราะว่านอกนั้น มีปัญหาเงื่อนไขเรื่องการจัดตั้งพักการเมือง
เป็นต้นว่า พักสาขามีไม่ครบทุกจังหวัดมั่งอะไรมั่ง
เอาเป็นว่าแข่งกันสี่สิบเอ็ดพักคราวนี้
เป็นพักที่มีมาก่อนปีหกศูนย์ สิบหกพัก
เป็นพักตั้งใหม่ยี่สิบห้าพัก
ฉะนั้น ก็ต้องค่อยตามดูให้ดีพักไหนใครลงยังไงก็ตามดู
วันนี้จะเห็นพักที่มีสิทธิ์ลงส่งสมัครได้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยก็หลายพรรค
พักถึงอยากจะส่งแต่ส่งไม่ได้ครบทุกจังหวัด

กฎเกณฑ์กติกาในการหาเสียงค่าใช้จ่าย
นี่ปีนี้จะต้องระมัดระวังให้มาก
เอาเป็นว่าผู้สมัครหนึ่งคนเนี่ย
คุณไปใช้เงินเท่าไหร่ก็ตามแต่เถอะ
แต่ว่าเวลาทำบัญชีส่งเนี่ย

ห้าแสนอย่าให้เขาจับได้ว่าเกิน
ตัวพักเองไม่เกินสามสิบห้าล้าน
รถหาเสียง จะเอามาใช้แต่ละเขตกี่คัน
ต้องแจ้งจดเบอร์ทะเบียนไว้ด้วย

แปลกปลอมจากนี้มาเอามาใช้ไม่ได้
คนช่วยหาเสียงคนในครอบครัวไปเลย

เพื่อนเพื่อนมาช่วยได้
แต่ถ้าเพื่อนเป็นศิลปินเพื่อนเป็นดารา

เอามาเดินไม่ได้ผิดครับผิด
ระยะที่หาเสียงอยู่คนขอหมวกขอเสื้อขอโน่นขอนี่
เผลอแจกเมื่อไหร่ผิดครับ
งานแต่งงานบวชงานแต่งงานบวช งานศพ

ขึ้นกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวได้ไหมครับ

แต่ว่าไม่ใช่อวยพรไปอวยพรมาแล้ว
เลื้อยมาถึงว่าผมสมัคร
เป็นสอสออยู่ในเขตนี้เบอร์นั้นเบอร์นี้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ผิด ผิด
หาเสียงทางโซเชียลมีเดีย
กำหนดให้ผู้สมัครหาเสียงได้ทั้งในเฟซบุ๊กไลน์ยูทูป

ผู้สมัครต้องแจ้งต่อกรกตก่อนการหาเสียง

หากกรกตตรวจพบจะได้แจ้งไปยังผู้สมัครให้ลบทิ้ง
ถ้าไม่ยอมเล็บลบกรกตจะดำเนินการเอง
ทีนี้ผู้สมัครทั้งหลายลูกทีมฟังไว้นะ
ป้ายหาเสียงเนี่ยมีหลายแบบ ผู้สมัครสามารถจัดทำป้ายขนาด เอ
เซน จำนวนได้ไม่เกินสิบเท่าของหน่วยเลือกตั้ง หน่วยเลือก
ตั้งมีเท่าไหร่ไม่เกินสิบเท่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ประมาณ
สองพันเจ็ดร้อยแผ่น ส่วนป้ายที่ขนาดเม็ดกว่าเห็นไหมฮะที่
เขาอยู่ริมถนน ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบคูณสองร้อยสี่สิบห้าเซนเนี่ยเมตรกว่า ติดได้ไม่เกิน
เท่าของหน่วยเลือกตั้ง แปลว่าประมาณห้าร้อยสี่สิบแผ่นต่อเขตเลือก
ตั้ง ติดได้ที่ไหนบ้าง ติดได้ที่ไหนบ้างป้ายทั้งสองแบบ
ขนาดจะติดได้ในสถานที่ที่ผู้อำนวยการเขตกำหนด
ฉะนั้นไอ้ภาพที่ว่าไปติดซ้อนกันตามเกาะกลางถนนลกหูลกตา
ต่อไปนี้จะไม่มีป้ายขนาดใหญ่คันเอาอะใหญ่สี่เมตรคูณ
เมตรครึ่ง ติดได้ที่ไหนบ้างติดได้ที่ทำการพัก ติด
ได้ที่สาขาพักติดได้ที่เขตเลือกตั้ง เขตละหนึ่งป้าย ส่วน
แต่ว่าห้ามโปรยห้ามวางต้องแจกกับมือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เท่านั้นไปเที่ยววางวางวองกองกองไว้ไม่ได้ผิดกฎหมาย
จุดปลาใสในกรุงเทพนี่กอทมเขาประกาศแล้วนะสวนสาธารณะ

แห่งนี้อยู่ฝั่งกรุงเทพสิบแห่งฝั่งธนบุรีห้าแห่ง นี่
เป็นจุดปลาใส ฉะนั้น พักการเมืองทั้งหลาย ไปดูระเบียบ
กกตให้ดี เพราะคราวนี้ กกตมีดาบอาญาสิทธิ์ ที่สามารถ
ที่ จะจับฟาวได้ ใครไปทุจริต ใครไปโกงให้เขาจับได้
ยังไม่ถึงวันเลือกตั้งเลยเขาไล่ลงจากเวทีถ้าเป็นมวย
นะ ไม่มีสิทธิ์ไล่ลงมาจากเวทีเลย เขาเรียกว่าใบส้ม อัน
นี้เขาเปิดโอกาสให้ ให้กรกตจัดการกับคนที่ทำท่าว่า
จะไม่สุจริตขี้โกงอะ แต่ว่าในขณะเดียวกันช่องทางเนี่ย
มันก็แกล้งกันง่าย ต้องระวังนะ มีใครไม่รู้ ประสงค์ดีกับ
ท่าน พิมพ์บัตรของท่านเกินกว่าจำนวน แล้วไปติดตั้งไว้ ใน
จุดที่เขาไม่ให้ติดตั้งแล้วก็ถ่ายรูปส่งคลิป อ้าวแล้วไป
ฟ้องกรกต บอกว่านี่ไงทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง พิมพ์บัตรติด
บัตรเกินกว่าที่กกตกำหนด แล้วถ้ากกตไม่สืบให้ดี หลัก
ฐานมีไม่เพียงพอแล้วไปให้ใบส้ม เขาต้องออกจากการเลือก
ตั้งอันนี้แหละต้องระมัดระวังกันให้มาก การเลือกตั้งคราว
นี้กฎกติกาเยอะอย่าชะล่าใจไม่งั้นโดนจับฟาวแพ้ฟาว
ก่อนเสียดายครับเอาละนี่ก็มาสรุปภาพผมให้ฟังว่าตั้งแต่
เมื่อเช้ามาจนถึงเที่ยงวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับครึ่งวันยังเรียบร้อยดีเนาะอาจารย์
ครับก็ก็ครึ่งวันเรียบร้อยดีวันนี้ก็น่าจะมาหมดปกติแล้ว
เนี่ยเขาให้มีสมัครสี่ ห้า หก เจ็ด แปดแต่ว่า วันแรกนี่ก็ก็มาหมด
แล้วล่ะส่วนใหญ่ครับ นะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ